เอาไปดูต่อกันที่เรื่องดราม่าของวงการบันเทิงกันต่อเลยค่ะ

ขวัญเอ่ยขวัญมาอ้าวขวัญไม่มาค่ะ
ก็ออกมาอยู่ที่นางเอกสาวลูกครึ่งหน้าสวยขวัญอุสามณี

ตอนแรกพอบอกขวัญเอยขวัญมาดิฉันนึกถึงน้องริชชี่
เพราะว่าเป็นบทละครทางน้องอยู่แล้วก็มีเรื่องมีราวอยู่นะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่น้องริชชี่นะงานเข้าเต็มเลย
ภายหลังเนี่ยมีการเปิดเผยว่าสาเหตุมันน่าจะมาจากปัญหาที่นางเอกสาวเนี่ย
คือตอนนี้ขวัญเป็นฟรีแลนซ์
แล้วคือความเก๋คือพีพีทีวีให้อิสระ
ในการที่ขวัญจะสามารถรับงานได้
รับงานละครช่องอื่นได้นะคะ

สายตรงหาขวัญทันทีขวัญตอบสั้นบอกว่าให้ไปถามพี่ใหม่
พี่ใหม่คือใครพี่ใหม่คือพี่ใหม่รัชดาเป็นช่างผมชื่อดังนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องขวัญไปแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปกติหลายคนคุ้นกันอยู่แล้วว่า
เวลาขวัญไปไหนคนดูแลคือคุณแม่
แต่ณตอนนี้คือคุณแม่ไม่ได้ดูแลคิวงานละครต่างให้น้องขวัญอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเห็นแววมาว่าน้องขวัญโตแล้วสามสิบเอ็ดแล้ว
ก็เลยให้ดูแลตัวเองได้แล้วก็มีผู้จัดการคนใหม่ไปแล้วนะคะ
พี่ใหม่บอกกับเราว่าเพิ่งมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ขวัญไม่ถึงสองอาทิตย์เอง
ก็เลยไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนะคะ
แต่ว่าน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดมากกว่า
แล้วก็อยากให้รอฟังขวัญพูดในงานอีเวนต์วันที่สิบแปดนี้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลานั้นขวัญน่าจะพูดคุยกับทางผู้ใหญ่จนได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งละครเรื่องที่มีปัญหาอยู่เนี่ยเป็นละครเรื่องสายรุ้งนะคะ
เป็นเรื่องของที่การกำกับงานของพี่กู่เอกสิทธิ์ค่ะ
ต้นต่อที่มาของการแฉแล้วก็เรื่องราวต่างนะฮะ
งานนี้ไปถามพี่บุ๋มปนัดดาเพราะไปเจอพี่บุ๋ม
ในฐานะที่พี่บุ๋มเนี่ยเคยร่วมงานกับพี่กู่ว่าตัวจริงเนี่ยพี่กู่เขาขี้เหวี่ยงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็พอคุยไปคุยมาพี่บุ๋มเขาหงายการ์ดเลยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอนางเอกดังเทกองแบบนี้เหมือนกันนะคะ
แต่จะใช่นางเอกดังคนที่ว่านี้หรือเปล่าที่คุณคิดหรือเปล่าเนี่ยเอาไปฟังกันเลยค่ะ
พี่กูเป็นคนสนุกมากตัวจริงเป็นคนสนุกมาก
ก็มีแค่ถามเมื่อไหร่จะเริ่มอะไรอย่างนี้

โดยการที่แบบสมมุติว่านัดจากเก้าโมงมาบ่ายสามอย่างนี้

ดิฉันก็คนหนึ่งที่วิ่งงานอีเวนต์แต่ก็ไม่เคยทำกับกองแบบนี้
ผู้หญิงนี่ฉันพูดใบ้อย่างนี้

ก็ดังถ้าพูดชื่อรู้จักหมดทั้งประเทศอะ
นางก็บอกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นละคร
แต่ทางค่ายบังคับให้หนูทำ
นี่คือคำตอบเราก็แต่แม่
คือปัญหาในส่วนของขวัญเนี่ยจริงแล้วน่าจะมาจากเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ค่อยเข้าใจกันแหละนะคะ
เพราะว่าอย่างทางฝั่งกองถ่ายเองเนี่ยโอ้โหจัดเต็มแล้วนะ
พนักงานทุกอย่างช่างฟงช่างไฟช่างแต่งหน้า
กองอาหารแล้วก็ ดารา ดังเนี่ย มากันกองถ่ายหมดแล้ว มา หมดแล้ว อะ
แต่ว่าขวัญไม่มาก็เลยเกิดปัญหากันนั่นเองนะคะ
เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะเคลียร์กันเข้าใจนะเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของสัญญา
ขวัญก็เลยไม่กล้าว่าตกลงเล่นได้หรือไม่ได้
คือวันนั้นเนี่ยขวัญไปนะแต่ไปนั่งอยู่สักพักนึง
แล้วก็มีการพูดคุยอะไรกันกับคนที่ไปด้วย
แล้วจู่ก็ออกจากกองไปเลยไม่มีการบอกกล่าวใคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเหตุมันน่าจะมาอย่างที่เชอรี่บอกแหละ
ก็คือเรื่องของการสื่อสารถ้ามีการบอกกล่าวกันนิดนึง

แต่จริงถ้าก่อนไปแจ้งเขานิดนึงก็น่าจะโอเคขึ้นนะ